กบดานอยู่ที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
วันนี้คุมตัวไปชี้จุดที่หลบซ่อนตัว
ขณะที่ชาวบ้านและเจ้าของโรงศรีที่เคยให้งานทำ
บอกว่าไม่คาดคิดว่าจะเป็นผู้ต้องหาหนีคดี
เพราะว่าปกติแล้วก็เป็นคนจิตใจดี
ด้านตำรวจจะเร่งสอบปากคำเพิ่มเติม

ก่อนที่จะผลักดันผู้ต้องหาให้กลับประเทศต่อไป
ติดตามจากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ นายชิเงฮารุชิราอิสัญชาติญี่ปุ่น
ไกเครือข่ายแก๊งยากูซ่าอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น
ถูกตำรวจคุมตัวมาชี้จุดบริเวณโรงสี

เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เจ้าตัวมาทำงาน
และพักอาศัยเพื่อหลบหนีการจับกลุ่ม
หลังก่อเหตุคดีฆาตกรรมนายคาซึฮิโกโอโตเบะ
โดยเจ้าตัวยอมรับว่าได้มาขอเฮียกบเจ้าของโรงสีพักอาศัย
ทำงานแบกข้าวสารเพื่อแลกกับค่าที่พักและค่าจ้าง
ขณะที่เจ้าของโรงศรียอมรับว่ารู้สึกตกใจ
พร้อมบอกว่าไม่ทราบว่าอดีตลูกน้อง
จะเป็นคนหนีคดีฆ่าคนตายมาจากญี่ปุ่น
เขาโดนเมียเขาตี อ่าแล้วเขาก็หิ้วกระเป๋ามาเข็นมาของานทำขอข้าวกิน
แล้ว เราก็เห็นว่านั่นมัน มันก็เลยว่าเออมามาช่วยกันมามาทำหน่อย
เพราะว่า ขึ้นข้าวลงข้าวเนี่ยเราต้องใช้คนงานต่างด้าว
แต่นี่พอทำไปทำไปเนี่ยมันบอกว่ามันมีพาสปอร์ตสองปี
แต่ว่ามันไม่มีใบอนุญาตทำงานทำได้พักหนึ่งคงต้องให้ออก
เพราะว่ามันไม่มีอนุญาตทำงานผมก็กลัวโดนจับ
จากนั้นถูกตำรวจคุมตัวไปชี้จุดที่ป้อมยามข้างศาล
เจ้าแม่ลูกศรกลางเมืองลบบุรี
ซึ่งที่แห่งนี้นายชิเงฮารุมาอาศัยหลังถูกไล่ออกจากโรงสี
โดยทีมข่าวตรวจสอบภายในที่พัก
ยังคงพบข้าวของและเครื่องใช้ยังคงหลงเหลืออยู่ภายในป้อมยามแห่งนี้
ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนยอมรับกับทีมข่าว
ว่าตลอดเวลาที่นายชิเงฮารุมาอาศัยอยู่ที่นี่
ปกติแล้วจะเป็นคนจิตใจดีและเป็นที่รักไข้ของคนในชุมชน
จึงไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะเป็นยากูซ่ายิ่งใหญ่ที่ญี่ปุ่น
แกก็ ทำความสะอาดอะไรต่ออะไรทุกคนเห็น ที่กรรมการศาลเนี่ย
เขาเห็นว่าแกเป็นคนดีคนขยันไม่มีพิษมีภัยอะไรใครเสร็จแล้วแกก็ขึ้นไปกวาดที่ศาลนั่นบ้างอะไรบ้าง
ทำดีคนก็ชอบแกเขาก็มี เอาผ้ามาให้ผ้าห่มมาให้ ของจริงมาให้
อาหารต่างๆก็คนโน้นให้คนนี้ให้ให้ตังค์บางทีแกก็ไม่เอานะ
คนทุกคนรักหมดเขาถอดเสื้อเดินถอดเสื้อแล้วก็เห็นมือซ้ายเนี่ยนะตัดแล้วบอกเฮ้ย
แต่อันนี้ก็เรียกว่าหนักมาก็เรียกกันโกโบริ
โกโบริเออญี่ปุ่นเฮ้ยโกโบริบ้าง

แต่ผมเนี่ยเคยเรียกกับเขาเพราะเคยอ่านหนังสือดู

ตำรวจคุมตัวนายชิเงฮารุมาสอบปากคำ

เพื่ออธิบายลายศักดิ์ที่อยู่บนเรือนร่าง
โดยเจ้าตัวบอกว่าเพื่อแสดงความอดทน

ถือว่ายังไม่ผ่านการทดสอบจิตใจ
และไม่สามารถเป็นสมาชิกแก๊งยากูซ่าได้
ขณะที่นิ้วก้อยด้านซ้ายหายไปสองข้อ
เพราะหัวหน้าทำผิดกฎของยากูซ่า
จึงรับผิดแทนหัวหน้าโดยการตัดนิ้ว

ถือเป็นการแสดงออกถึงความไม่จริงใจ

ก่อนนำนิ้วที่ถูกตัดนั้นไปให้หัวหน้าใหญ่ดู

จู่หญิงรายนี้ได้วิ่งเข้ามาที่โรงพัก

ว่าเป็นอดีตภรรยาของนายชิเงฮารุ
โดยรู้จักกันเมื่อหลายสิบปีก่อนที่ญี่ปุ่น

เพราะอยากได้วีซ่าอาศัยอยู่ที่นั่น

เราก็เลยจดทะเบียนเอาวีซ่าเฉย
โดยที่ไม่ได้อยู่กับเขาไม่ได้เป็นผัวเมียกัน

จดเอาวีไง จดเอา วีเฉยใช่ ไม่เคยอยู่แต่รอบๆว่าอยู่เมืองไทยเห็นเขาเขามาที่นี่แล้วเขาก็มาขออยู่มาขออยู่ก็ช่วย จด เอาวีซ่าอืมแต่ก็อยู่กับเขามานานไหม ครับ
ทำงานแล้วเขาก็อยู่คนนู้นมั่งคนนี้มั่งเขาไม่ได้อยู่กับเราเลยเขา
สามีดิฉันเขาก็รู้จักสามีฉันเป็นคนญี่ปุ่น

แล้วขอจดทะเบียนกับเขาเพื่อวีซ่า

ของการจับกุมในครั้งนี้ถือเป็นเรื่องตลก
ที่ยิ่งใหญ่ต้องพลาดท่าเพราะเรื่องโซเชียล
หลังมีภาพลายศักดิ์ของเจ้าตัวไปโผล่หรากลางเฟซบุ๊กของหนุ่มรายหนึ่งเมื่อ หก เดือนก่อน
ท่ามกลางวลีเด็ดที่บอกว่าสักให้เด็กมันดู
จนทำให้ตำรวจสากลโตเกียวเอกใจ
ประสานตำรวจไทยตามจับตัว

นอกจากจะถูกเมียไทยปอกลอกจนหมดเนื้อหมดตัว
ยังถูกเด็กไทยกระตุกหนวดเสือจนสิ้นอิสรภาพ
กลับไปชดใช้กรรมที่ตัวเองก่อยังบ้านเกิด
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี